คุณผู้ชมสำหรับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดูเรื่องเตือนภัยกันก่อน
แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องโอละพ่อหรือเปล่า
เอาแบบนี้ก่อนเบื้องต้นมีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นแม่เด็กผู้ชาย
น้องอายุสักประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบประมาณนี้นะคะ
คือบอกว่าน้องไปรอคุณพ่อมารับน้องไปเรียนพิเศษช่วงนี้ปิดเทอมไง
ปรากฏว่ามีคุณป้าคนหนึ่งมาจูงมือลูกของเธอไป

แต่ปรากฏว่าคือมีคนระแวกนั้นเป็นพลเมืองดี
เขาเห็นอาการผิดสังเกตก็เลยพยายามที่จะไปสอบถาม
สุดท้ายแล้วคุณป้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

ได้มีการโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยเนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพหญิงวัยกลางคนรูปร่างทวมผมสั้น
ยืนอยู่กับเด็กผู้ชายคนหนึ่งทำท่าจูงมือเด็กจะเดินออกไป
เนี่ยนะคุณผู้ชมพร้อมกับระบุข้อความอ้างแบบนี้
บอกว่าเตือนภัยแก๊งลักเด็กโดยเรื่องมีอยู่ว่าลูกชาย
จู่มีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินมาจูงมือลูกชาย
แล้วก็พูดว่าไปถ่ายรูปกัน
ผู้โพสต์บอกเพิ่มเติมบอกว่าลูกชายของเธอ
เล่าบอกว่าหญิงคนดังกล่าวเนี่ยคือให้แกล้งทำว่า
คุณป้าคนนี้ที่มาจูงมือให้แกล้งทำว่าเป็นแม่ลูกกัน
แต่พอมาถึงซุ้มที่จัดงานพนักงานในซุ้ม
เขาก็สังเกตบอกว่าเอ๊ะหน้าตาผิวพันธุ์การแต่งกายของป้าที่จูงเด็กมาเนี่ย
คือมันไม่ได้สอดคล้องไปทางเดียวกับน้องเลย
ก็เลยถามว่าน้องรู้จักกับป้าคนนี้ไหมก็คือพนักงานถามเนี่ยนะ
จังหวะที่น้องตอบว่าไม่รู้จักค่ะคุณผู้ชม
เดชบุญที่พ่อของน้องโทรมาพอดี
พนักงานของห้างก็เลยบอกป้าคนนี้ว่าปล่อยน้องไป

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะพอเกิดเรื่องแบบนี้
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยสังคมนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามที่จะติดต่อสอบถาม
เจ้าของโพสต์ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยซึ่งเป็นแม่แท้ของน้องเนี่ย
ที่อ้างว่าน้องถูกป้าคนนี้จูงมือไป

ตอนนี้คุณแม่ของน้องที่โพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าไม่ขอให้ข้อมูลใดเพิ่มเติม

คือหลังจากที่มาโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะ
ผู้หญิงคนนี้ให้เบาะแสบอกว่า
คุณป้าที่คุณอ้างว่าเป็นมิจฉาชีพ
จูงมือลูกคุณไปเนี่ยเป็นแม่ของเขาเอง
เขาบอกว่าแม่เขาไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะคะ
พร้อมระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้
ทำให้แม่ของเธอกำลังตกเป็นจำเลยของสังคม
เพราะว่าแม่ของเธอไม่ได้เป็นกลุ่มมิจฉาชีพ
และจะเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสนปทุมวัน
เพื่อให้ดำเนินคดีกับแม่ของเด็กที่โพสต์เฟซบุ๊ก
เนื่องจากการกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐาน
อันนี้ถือว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
นี่ไงดิฉันเลยบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องโอละพ่อหรือเปล่า
คือตอนแรกกะว่าจะมาเตือนภัยใช่ไหม

แต่ว่าสุดท้ายเอาล่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเรื่องจริงเป็นยังไง
เดี๋ยวรอตำรวจสนปทุมวันชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะ